อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยจริงก็คือเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีข้อมูลสำคัญสำคัญเผยออกมาเรื่อยแล้วนะคะ
ในกรณีล่าสุดก็คือกรณีของเจ๊บ้าบินหรือว่าป้าบ้าบิน

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ติดตามว่าสรุปแล้ว
ผลสรุปจะออกมายังไงแต่ที่แน่คุณผู้ชม
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามพร้อมกำลัง ห้าสิบ นาย
เขาลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีไปค้นบ้านเจ๊บ้าบินแล้วด้วย
ไปติดตามรายงานนี้พร้อมกันเลยนะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กำลัง ตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองปราบปรามนะครับ
ซึ่งวันนี้ลงพื้นที่ในตัวเมืองกาญจนบุรี
เพื่อติดตามพยานบุคคลสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับคดีชิงสลาก
รางวัลที่หนึ่งเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยนะครับระหว่างครูปรีชาแล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลนะครับ

มีการกระจายกำลังของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดประมาณเจ็ดจุด
โดยมีเจ้าหน้าที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นายเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่ทั่วเมืองกาญจนบุรี
เพื่อนำบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้มาซักถาม แล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะมีนายตำรวจสี่นายด้วยกันนะครับ
ยศพันตำรวจโทแล้วก็ระดับสารวัตรร้อยเวร
แล้วก็ดาบตำรวจที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้
ซึ่งจะนำตัวมาสอบสวนก่อนเนี่ยนะครับ
รวมถึงแม่ค้าก็จะมีนางรัตนาพรสุภาทิพย์ก็คือป้าบ้าบิน
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาก็คือป้าพัฒน์นะครับ
ทั้งสองเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่แล้วก็มีอีกพยานของครูปีชา
ซึ่งยังไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับ

พันตำรวจเอกภูมิรินทร์พุ่มพันธ์ม่วง ผู้กำกับการห้านะครับกอง
บังคับการปราบปรามก็ไปที่บ้านของนางรัตนาพรหรือว่าป้าบ้าบิน
ซึ่งอยู่ในบ้านนะครับวันนี้ป้าบ้าบินไม่ได้ไปขายของที่ไหน
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปภายในบ้านนะครับเพื่อสอบปากคำ
ใช้เวลาตั้งแต่ประมาณ สิบนาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ก็พาป้าบ้าบินออกมาแต่ว่าก่อนหน้านี้อ่า
ทนายของป้าบ้าบินซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ
ทนายก็ไปด้วยมีป้าบ้าบินจนถึงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ทั้งสองคนก็เดินออกมาขึ้นรถแล้วก็ออกไปกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดนะครับว่าทั้งสองคนไปอยู่ที่ไหนนะครับ
แล้วก็ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เองจะไปรับนางพัชริดาพรมตา
ซึ่งวันนี้คาดว่าน่าจะขายของอยู่ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองอยู่ในอำเภอเมืองเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะรับมาสอบสวนด้วยแต่ยังไม่แน่ชัดอีกเช่นเดียวกัน

คุณยุธยาจากการที่ตำรวจไปสอบปากคำป้าบ้าบินในเบื้องต้น
มีบรรยายงานออกมาไหมครับว่าคำให้การของป้าบ้าบินเป็นอย่างไร
รับหรือว่ามีการพูดหลักฐานอะไรออกมาเพิ่มเติมไหมครับ
จริงตรงนี้ยังไม่มีรายงานออกมานะครับ
เท่าที่สอบถามคาดว่าน่าจะยังไม่ เปิดเผยรายละเอียดใดๆนะครับ
เพราะว่าป้าบ้าบินเองตอนแรกเนี่ยจากการที่ให้ตำรวจเข้าไปสอบประคำภายในบ้าน
แล้วก็ขอให้ยังไม่พูดอะไรแล้วก็ขอให้ทนายมาก่อน
แล้วทนายออกพอทนายมาได้ไม่นานก็ออกไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
คาดว่าน่าจะไปรับนางพัชริยาพรมตามาสอบส่วนด้วยนะครับ
ก็ยังไม่มีรายงานว่ามีการให้ปากคำที่เป็นประโยชน์อะไรใดนะครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าผู้สื่อข่าวเองกำลังตามตัวอยู่ว่า
ตำรวจนำป้าบ้าบินไปไว้ที่ไหนซึ่งยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ยังไม่ทราบเลยครับตอนนี้ กำลังรออยู่ที่ สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
จะเดินทางมาที่นี่เพื่อทำการสอบสวนคดีนี้อย่างละเอียด
แล้วก็คาดว่าวันนี้จะมีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจจะถึงขั้นสามารถจบคดีนี้ได้เลย
ว่าได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมจะต้องติดตามให้ดีนะครับ
วันนี้จะต้องมีเรื่องอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้น่าจะได้รู้
ค่ะขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะเกาะติดอยู่ตรงนั้น
ถ้ามีรายงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวจะมีรายงานเข้ามาอีก
ด้วยแล้วกันนะฮะซึ่งแหมถ้าเกิดว่ารู้ข้อมูลที่มีการสอบประคำป้าบ้าบินนี่สำคัญมาก
ก็คือถึงขั้นว่าอาจจะสามารถจบคดีได้เลยด้วย
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าไม่สำคัญได้ไงในเมื่อป้าบ้าบินเป็นคนบอกเองว่า

โทรไปถามว่าถูกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ต้องติดตามคุณผู้ชมอาจจะรู้วันนี้
หรืออย่างน้อยก็คือที่บอกไปว่าสิ้นเดือนนี้จะชัดเจนนะครับ